เหตุการณ์นี้เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงไปชวนเขามากินเหล้า
เขาบาดเจ็บหนักเลยนะคะแล้วก็สารภาพว่าก่อเหตุแบบนี้จริง
ก็โดนจับแล้วก็นำตัวไปทำแผนนะคะ
ชวนเขามากินเหล้าเขาไม่มาไปยิงใส่เขาดูสิคะ
เหตุการณ์นี้กลางดึกที่จังหวัดบุรีรำนายมณัฐวงอุปารีหรือนายแดงอายุสาม
เอาปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปดไปยิงนายวิสันศรีหานามอายุ
กระสุนทะลุปอดเลือดออกในช่องท้องลำไส้ทะลุเจ็บสาหัสนะคะ

กู้ชีพอบตบ้านยางรีบส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
นางสาวสุพิมภรรยาของคนเจ็บอายุ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามีกลับมาบ้าน
บอกว่าไม่อยากอยู่กับเพื่อนเพื่อนกินเหล้าตลอดเลย
กินเหล้าเมาตลอดสักพัก
เพื่อนโทรมาตามตามไปกินเหล้า
ภรรยาบอกว่าไม่ต้องไปอะดึกแล้ว
เพื่อความแน่ใจก็เลยออกจากห้องไปดูว่าสามีไปหรือเปล่า

เธอก็ไปอาบน้ำเข้านอนสักพักเดียว
เสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งนะคะเธอคิดว่าเด็กเล่นประทัดไม่ได้สนใจ
อ้าวเสียงปืนดังอีกนัดหนึ่งเปิดประตูไปดูสามีนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
แล้วสามีบอกว่าในแดงเป็นคนยิง
เธอก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาเหตุก็น่าจะเนี่ยไม่พอใจอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า
อาจจะเป็นเรื่องที่บอกไปอะค่ะไม่พอใจที่โทรมาชวนให้ไปกินเหล้าแล้วไม่ยอมไปหรือเปล่า
ถึงขั้นเอาปืนมายิงถึงบ้านเลย
ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงปืนหรือเปล่าคิดว่าพวกวัยรุ่นเขาเล่นอะไรกันนะคะ
เพราะว่ามันจะมีอู่ซ่อมรถอยู่ข้างข้าง คือจุดประทัด อ่าใช่ค่ะ
แล้วเขาก็เดินเข้ามาในบ้านมาหาไฟฉาย ตอนนั้นไฟหน้าบ้านปิด
แล้วเราก็ถามเขาว่าได้ยินเสียงอะไรไหมคือมันเสียงอะไรก็ถามเขาเขาก็ไม่ตอบอะค่ะ
แล้วพอ ออกไปได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีเสียงก็ดังอีก เสียงนัดที่สองดังค่ะ
ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนเรียกเพราะเราเราได้ยินเสียงเขาตะโกนเรียกประมาณสองครั้ง
เปิดประตูออกไปดูก็คือเห็นว่านอน บาดเจ็บ
ถามเหตุการณ์เขาแต่เหมือนเขาเขาพูดไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าเจ็บ
พอนับสองดูมันจะ ดูมันจะขึ้นไปข้างบนนี่แหละไล่ไปข้างบนนี่แหละ
ตอนแรกตอนแรกไฟข้างนอกเปิดเอาไว้ พอโดนยิงปุ๊บ อืม
โดนยิงคือยิงไม่ถูก นัดแรกเลย เรียกว่าปิดไฟ อืม อืม
ปิดไฟแล้วเข้าไปหาไฟฉาย พอเข้าไปฉายนี่แหละดูมันจะไล่ยิงยิง
นัดที่สอง ทีนี้ค่ะภรรยาของนายมนัสผู้ก่อเหตุก็มาดูเหตุการณ์
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าหลังเลิกงานสามีก็กินเหล้าอยู่กับเพื่อน มารู้อีกที
ทีนี้ตำรวจสพเมืองบุรีรำนำกำลังเข้าตรวจสอบกดดันมือยิงนะคะ
สุดท้ายนายมณัฐมอบตัวตำรวจก็เลยนำตัวไปทำแผน
นายมณัฐก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาโดนข้อหาพยายามฆ่านะคะ
และข้อหาตามพรบออาวุธปืนค่ะ